สัปดาห์หน้านะครับ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ เป็นช่วงเวลาของการเปิดรับสมัครผู้ที่จะลงเลือกตั้งเป็นสส.
ใช่ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆตอนนี้ก็เตรียมพร้อมลุยกันเต็มที่นะครับ
วันนี้สี่แกนนำของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดปัจจุบันอยู่นะครับ
ก็ไปยื่นหนังสือลาออกเรียบร้อยแล้วนะฮะลาออกจากตำแหน่งการเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ก็มีทั้งนายอุตมะสวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์นะฮะที่เป็นรองหัวหน้าพรรค
แล้วก็นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีสำนักนายกที่เป็นโฆษกภักดิ์นะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชนะครับ
บอกว่าถึงแม้ว่าจะเสียดายฝีมือของทั้งสี่คนแต่ว่าก็ขัดข้องอะไรไม่ได้นะครับ
ส่วนถ้าพักพลังประชารัฐจะส่งเทียบเชิญมาเป็นบัญชีรายชื่อ
นายรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ต้องพิจารณาก่อน
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะครับก็จะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายก
เพราะว่ากฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าต้องลาออก
นายกอยู่นี่แหละกฎหมายเขาไม่ให้ออกก็ไม่ออก เอ้ยก็คสชเขาอยู่ถึงเมื่อไหร่อะ เออก็นั่นน่ะเป็นอย่ามาถามผมซ้ำ ก็เดี๋ยวเขาก็หารือวันนี้พรุ่งนี้แหละจะรีบร้อนไปไหนแล้ว
ผมมีคำตอบในใจของผมอยู่ขั้นตอนขั้นแรกแล้ว
อันนี้ว่ามันจะมีปัญหากับเรื่องการเป็นนายกตรีของผมหรือเปล่า
การเป็นนายกตรีกับการเป็นหัวหน้าคอช
ถ้าจะระมัดระวังตัวเองก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย

ผมตัดสินใจบางอย่างผมไม่ได้ถามนะ
เพราะทุกคนก็เข้าใจผมสถานการณ์ผมอยู่แล้วนะ

นายกคนนอกคนใดวุ่นวายไปหมด อ่าคือ
มีคำถามหนึ่งที่นักข่าวถามก็คือถามว่าต้องถามครอบครัวก่อนไหม
ถ้าจะทำงานการเมืองต่อจะเป็นนายกต่อ

ทุกคนก็เคารพการตัดสินใจอยู่แล้ว
วันนี้สี่รัฐมนตรีก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี
ใบลาออกมีผลพรุ่งนี้ ครับ ใช่ค่ะแต่พรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า

ก็อาจจะเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์คนเดียวเลย

ใช่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้คาดว่าจะไปเทียบเชิญ